คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะพาไปติดตาม

ซื้อมาใส่เล่นที่บ้านก็ได้เหมือนกันหน้ากากผีตาโขน
ซื้อมาใส่เล่นที่บ้านได้เหรอ นี่ผมดูแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมซื้อไปด้วย
เอ้ย เคยเห็น มีขาย
เคยเห็นในงานประเพณีหายผีตาโขนแต่เราคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อได้
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปกติแล้วเนี่ยจะต้องซื้อหน้ากากผีตาโขนมาใส่ให้ใครดูที่บ้าน
ใส่นอนตื่นขึ้นมาเอ้าคุณสามีตกใจทำไงคะคุณนิวนาว
ปกติดิฉันไม่ต้องใส่ก็เป็นผีตาโขนอยู่ค่ะ
ถ้าไม่ได้นอนมากก็อาจจะเป็นผีตาโขนได้

นี่ไปที่ร้านนี้ครับร้านคนโขนตั้งอยู่ที่ถนนแก้วอาสาอำเภอด่านซ้าย
จังหวัดเลย ที่นี่เขามีหน้ากากผีตาโขนมากมายให้ได้เลือกสรรกันนะครับ
แถมเป็นฝีมือคนไทยล้วนและทำเองเป็นแบบแฮนด์เมด
โอ้โหขายดีมากยิ่งในช่วงงานประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขน
เขาบอกว่ามีคนมาซื้อนะต้องสั่งจองกันเลยทั้งคนไทยชาวต่างชาติ

ที่นี่เขาขึ้นชื่อเพราะว่าเนี่ยไปดูวิธีการทำเขาปรานีตนะครับ
หลายขั้นตอนในการทำเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะไปถามเจ้าของร้านนี่คุณ ณรงค์คำยี่ ค่ะ
เขาก็เล่าว่าอย่างแรกนะครับที่ต้องมีในการทำหน้ากากผีตาโขนก็คือทางมะพร้าว

ทางมะพร้าวเนี่ยหาได้ตามธรรมชาติครับเอาไปทำอะไรก่อนตอนแรก
เอาไปแช่น้ำ สองถึงสาม คืนฮะเพื่อให้ทางมะพร้าวของมันเนี่ยอ่อนตัว ค่ะ
เสร็จปั๊บเอาไปขึ้นแบบกับกระป๋องสีน้ำมันหรือว่าท่อขนาดใหญ่นะ
แล้วก็นำไปตากแดดอีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เอาคุณดูแล้วกันว่าเวลาในการทำมันนานขนาดไหน
นี่ยังไม่จบนะเมื่อเอาเข้ารูปได้ที่แล้วก็นำมาประกอบเข้ากับ
หวดซึ้งก็คือตัวเหมือนไอ้ ซึ้งหวด หวด หวด หวดซึ่งข้าวเหนียวอะไอ้ที่นึ่งข้าวเหนียวอหวดหวด หวด ข้าวเหนียว
เจาะตาทำจมูกลงเขาแล้วก็ทำการขัดขัดให้มันละเอียด
หัวหัวหนึ่งหน้ากากหน้ากากหนึ่ง
จะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ต่อหัวถ้าทำแบบ
เร็ว แต่ถ้าจะทำแบบปรานีตแล้ว อันนี้สวยมาก
อันเนี่ยนะฮะเป็นเดือนก็มี เนี่ยคุณอันนี้สวยมาก
วาดมือนิ่งมากนะ ละเอียดมากเลยคุณผู้ชมดูสิการลงสี
ไล่สีแล้วก็ลายเส้นของเขา
คุณนรงเวลาวาดแกมือจะนิ่งมาก
แต่ถ้าวันไหนหิวแกก็จะมือสั่นหน่อย

ใช่ครับ นี่นี่นี่นี่ จริงหรือเปล่าไปถามพี่เขาหน่อยดีกว่า

ราคาอยากรู้ใช่ไหมเล่า ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง

ตัวนี้หน้าพร้อมชุดพร้อมก็อยู่ที่ สามพัน นะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็ของเด็กใส่ก็ประมาณที่ เก้าร้อย นะครับตัวนี้ครับ
มีหลายราคาหลายแบบเหมือนกันนะครับ อ๋อ
หลายราคาให้เลือกสรรคุณนิวนาว
เด็กก็มีผู้ใหญ่ก็ สวยมากเลยนะคุณปกติแล้วเราไม่ค่อยเห็นรายละเอียดแบบ
ละเอียดชัดแบบนี้ของการวาดลายเส้นบนหน้ากากผีตาโขนเท่าไหร่
หน้ากากบางชิ้นนี่จมูกจะยาวหน่อย
เนื่องจากทำบุญมาเยอะจมูกสันเป็นคม
เดี๋ยวนะไม่ใช่โกหกเยอะเหรออันนั้น
แต่เนี่ยที่จมูกยาวแบบนี้มันจะได้เป็นดูเป็นสรรเป็นรูปแบบของเขา
แล้วมันมีลวดลายที่น่าสนใจ
คุณผู้ชมครับเห็นแล้วถ้าอยากจะได้มีไว้ในครอบครอง

เขาบอกว่าการละเล่นผีตาโขนแล้วก็ประเพณีบุญหลวงเนี่ย
จะมีขึ้นในช่วงของวันที่ห้าถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ก็ใกล้แล้ว
งานใหญ่มากของจังหวัดเลยเลยนะคะ
เดือนหน้านะครับใครอยากจะไปซื้อหากันที่จังหวัดเลยนะ
ก็ร้านนี้ร้านคนโขนถนนแก้วอาสาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ไปเที่ยว ที่จังหวัดเลยก็ เลยไปซื้อที่ร้านนี้หน่อยเลย ยอด อืม
ก็อย่าขับจนเลยไปถ้าขับเลยไปก็จะไม่เจอร้านนี้สักทีเลย
ต้องกลับรถจะได้ไม่เลยไป

ไปเลยไปให้ถึงเลยจะได้ซื้อถูกเลย
กรกฎาคมนี้นะเขาจะมีงานบุญงานใหญ่
เป็นงานประเพณี ดีๆของจังห่ วัดเลย ใช
ประเพณีใหญ่ที่จัดต่อเนื่องมายาวนานมากแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับใครที่มีโอกาสก็อยากจะให้ลองไปดูนะว่า
ประเพณีผีตาโขนหรือผีตามคนเนี่ย
ที่เขาสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างมันอนุรักษ์เอาไว้ยังไงบ้างนะคะแล้วก็
จริงแล้วคือจังหวัดเลยมีแหล่งท่องเที่ยวสวยเยอะมาก